ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะรีสอร์ทหรูร้อยล้าน
คือเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบรีสอร์ทนี้เป็นลักษณะแพร่ที่พักคุณ
เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วที่เข้าไปตรวจสอบนะมันมีทั้งส่วนที่ถูกและส่วนที่ผิด
เดี๋ยวไปไล่ดูเลยอะไรถูกอะไรผิดบ้าง
รีสอร์ทนี้เนี่ยมันเป็นที่พักเรือนแพร่ค่ะ
แพร่ที่ยื่นไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินที่กาญจนบุรี
คือตรงนี้มันมีเอกสารอนุญาตจอดแพร่
จากเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีถูกนะยี่สิบฉบับ
ขออนุญาตไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเดี๋ยวเจ็ดกันยาเนี่ยจะสิ้นอายุ
ตอนไปนะไม่เจอผู้ดูแลไม่เจอคนที่ยืนยันว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
เจอแต่พนักงานเอาเอกสารมาให้ดูอันนี้คือที่ถูกนะ
ดูส่วนที่ผิดบ้างส่วนที่ผิดเนี่ยคือรีสอร์ทหรูตรงนี้
แจ้งในเอกสารครอบครองในนศสามกว่า สิบแปด ไร่
แต่ที่จริงมันคือยี่สิบสี่ไร่
ดังนั้นมันมีพื้นที่บางส่วนอยู่นอกเอกสารครอบครองไง
แล้วทีนี้เขาก็ไปดูอาคารปลูกสร้างที่มันก่อสร้างเสร็จแล้ว
เจ็ดหลังตรงนี้ไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างแบบถูกต้องนะ
แล้วอยู่ในพื้นที่ตรวจยึดนอกแปลงนสสามตรงนี้คือส่วนที่ผิดคุณผู้ชม
มองไปในเขื่อนสิคุณ
ห้องพักสุดหรูอยู่ในเขื่อนเลย ใช่
มีคำถามหลายคำถามมากนะฮะไอ้ตรงห้องพักที่ยื่นลงไปในน้ำเนี่ย

นี่คือนี่คือการขออนุญาตประกอบการแพร่ใช่ไหม

เพราะมันต้องดูเรื่องของกฎหมายความลาดชันของพื้นที่

ดังนั้นเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือเปล่า
แล้วนี่เจ้าหน้าที่เขาพาไปชี้เลยไง
พาเจ้าหน้าที่ไปชี้แนวเขตรับผิดชอบ
ซึ่งมันก็มีหมุดเสาปูนปักเป็นแนวตลอดริมน้ำเลยนะ
หมุดเสาปูนทุกวันนี้ที่มันอยู่ในพื้นที่รีสอร์ทหรู
มีสิบเอ็ดหมุดถูกสิ่งปลูกสร้างทับหายไปสิบหมุด
แปลว่าอะไรเหลือหมุดเดียวค่ะ
ทีนี้ก็เลยตรวจยึดพื้นที่คืน
แล้วก็จะต้องส่งพนักงานสอบสวนสพศรีสวรรค์
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ

เพราะเห็นรีสอร์ทหรูที่นู่นลงไปถึงกลางเขื่อนแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ตรงนี้มันเป็นภูเขานะครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบต่อนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามขอเอกสารนะจากเจ้าของนะคุณ

แต่ทีนี้ปรากฏว่าคนที่เป็นเจ้าของแท้เนี่ย

เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าที่ดูแลเขื่อนนะ
เป็นคนที่เข้าไปพูดคุยกับผู้ก่อสร้าง

ตั้งแต่ช่วงต้นของที่มีการก่อสร้างคุณ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่ดูแลเขื่อนเข้าไปพูดเลย
บอกคุณต้องถูกต้องนะ
ถ้าไม่ถูกต้องนะคุณจะต้องถูกรื้อนะ
และท้ายที่สุดคุณปล่อยให้ก่อสร้างจนเสร็จกันแล้ว
มูลค่าการก่อสร้างเป็นร้อยล้าน ใช่

ต้องรอทางฝั่งของเจ้าของรีสอร์ทหรูแห่งนี้
ออกมาเอาเอกสารมาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดูนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้กันต่อด้วยแต่ว่า